ขึ้นที่วัดม่วงที่สระบุรีกลายเป็นไวรัลคนดูกันเยอะมากนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นพระใหม่
ว่ากันด้วยเรื่องของการจำบทสวดต่างสำหรับการที่จะบวชนะคะ

สังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมาเอาใหม่ได้ไหม สัพพีสัพพีไม่ถนัดเพราะว่า
อาตมาสับปีไม่ถนัดปกติอาจารย์เขา
คนใส่น้อยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบสุขีเลยอะงั้นขอเป็นสุขีนะ
เอาใหม่สอพีไม่ได้น่ะ
จำทำนองไม่ได้มันยาก
โอ้โห คือเขินทั้งพระเขินทั้งโยมเลย
ใช่แล้วโยมเป็นเพื่อนค่ะเป็นโยมเพื่อน
มาถวายผ้าไตรกับพระใหม่

บทนี้จำยากขอบทที่ท่องง่ายกว่านี้ได้ไหม
คนแชร์กันเยอะมากคนก็บอกอุ้ยเห็นใจหลวงพี่เนาะ

ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ที่วัดบ้านม่วงที่แก่งคอยสระบุรีค่ะ
พระที่อยู่ในคลิปคือพระพัทรธรกัลยาโนอายุ
พระท่านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
แล้วก็โยมเพื่อนช่างมาเหลือเกินนะ
มาหลายรอบนะ แล้วพระท่านบอกว่า
ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้

ก็บวชใหม่เนาะก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการร่ำ
ไม่ค่อยได้รับกิจนิมนต์แล้วตอนนั้นตื่นเต้น
ท่านยอมรับว่าตื่นเต้นสวดผิด
เดี๋ยวจริงพระท่านหยิบมือถืออ่านใช่ไหม?
ใช่พี่บุ๊คอ่านจากมือถือ
แล้วมันตัวเล็กมั้งท่านก็เลยสวดผิด
สวดผิดค่ะฟังเสียงพระท่านหน่อยนะคะ
แต่ว่าบทที่เราสวดเนี่ยปกติบินทบาท
เราจะใช้ตั้งแต่สุขีเพราะว่าโยมจะใส่สองสามคน
แต่ถ้าโยมใส่เยอะเจ็ดแปดคน

ซึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้สับพีครับ

แล้วกิจกิจนิมนต์น้อยงานน้อยก็เลย

เลยจำทำนองไม่ได้ตื่นเต้นด้วยวันนั้น
ตื่นเต้นจำคำไม่ได้จะใช้สับผีหรือสุขีดี

คนเห็นแล้วเป็นกำลังใจให้ท่าน
ขออภัยเป็นกำลังใจให้ท่านกับบวชนานไป
ก็คงจะแบบจำได้มากขึ้นเนอะ
แต่เรียกรอยยิ้มนะคนในโซเชียลนะฮะ